จากฟุตบอลนะครับมาดูการแข่งขันฟุตซอลกันบ้างครับ
วันนี้มีผลการจับสลากฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย สองพันสิบหก
ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับ
ถือว่าเป็นกลุ่มออฟเดสเลยทีเดียวครับ
จัดงานจับสลากการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย
ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับ
โดยมีชินมันกิลผู้อำนวยการฝ่ายจัดการแข่งขันสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชีย

และนายอดีศักดิ์เบนจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ

ปีนี้ก็มี สิบสอง ทีมชั้นนำทั่วเอเชียเข้าร่วมนะครับ
โดยจะแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มกลุ่มละสามทีม
นำเอาอันดับที่หนึ่งและสองของแต่ละสายเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายต่อไป
ซึ่งผลการจับสลากก็มีดังต่อไปนี้นะครับ
ซึ่งเคยคว้าแชมป์รายการนี้สองสมัยนะครับ
ซึ่งกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มสุดหินเหมือนกัน
เพราะว่ามีทาซิซักดายาอีซึ่งเป็นแชมป์เก่าของทีมอีรานนะครับ
นอกจากนี้ก็มีอัลมายาดีนจากเลบานอน
และอัลมาลิกของอุสเบกิสถาน
แล้วก็มีต้าเหลียนหยวนไดนัสตี้ของจีน
และดิบบ้าอัลฮาซินของสหรัฐอารับเอมิเรตครับ
อัลซาร์ดของกาต้าและไต้พาวเวอร์ของไต้หวันครับ